สวัสดีครับมาติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
สถานการณ์ฟ้าฝนสถานการณ์ลมหนาวเมืองไทยของเรา
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆ
สังเกตว่าในเมืองไทยของเราครับเมื่อวานนี้กับวันนี้ค่อนข้างแตกต่างกันเลยทีเดียวนะครับ
บริเวณตอนกลางประเทศไทยซึ่งเป็นจุดที่เมื่อวานนี้หลายพื้นที่นะครับ
มีฝนตกตอนนี้โล่งแล้วนะครับส่วนนี้ครับเป็นบริเวณทางตอนบนนะครับ
สังเกตว่าท้องฟ้าโล่งโปร่งนะครับเป็นอิทธิพลจากลมหนาวที่มีกำลังแรงละทีเดียว
ถ้าหากเราดูแถวบริเวณเกาหลีญี่ปุ่นจะมีหย่อมฝนหย่อมหนึ่งก่อตัวอยู่
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่กันไว้ไม่ให้ลมหนาวเนี่ยนะครับ
ลงทะเลดังนั้นลมหนาวหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะมีการแผ่ลงมาปกคลุมเมืองในของเราแรงยิ่งขึ้นนะครับ
ก่อนหน้านี้เป็นกำลังค่อนข้างแรงตั้งแต่ค่ำคืนนี้เป็นต้นไปจะเป็นกำลังแรงนะครับ
มีการพัดมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานของไทย
แน่นอนครับการพัดมาแบบนี้ก็จะทำให้แนวร่องฝนที่จากเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ
ผ่านแถวบริเวณตอนกลางประเทศไทยก็จะค่อยเลื่อนต่ำลงมา
ในวันพรุ่งนี้ให้คุณผู้ชมสังเกตดี
สีแดงจะค่อยเข้มขึ้นแล้วก็มีการแผลลงมาปกคลุมมากขึ้นนะครับ
สีเขียวคือบริเวณที่มีอากาศเย็นนะครับอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส
ก็จะปกคลุมในแถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเป็นส่วนใหญ่
ภาคเหนือฝั่งตะวันออกภาคเหนือฝั่งตะวันตกนะครับ
ตอนกลางยังอุ่นชื้นอยู่บ้างนะครับ
หลังจากนั้นครับจะสังเกตว่าในช่วงวันเสาร์เนี่ยนะครับ
สีเหลืองแผ่เข้ามาปกคลุมสีเหลืองคืออากาศหนาวนะครับ
จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิต่ำกว่าประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียต
นี่คือวันอาทิตย์จะพบว่าสีเขียวปกคลุมในบริเวณพื้นที่ประเทศไทย

สีเหลืองก็ปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนภาคเหนือนะครับ
ส่วนสีแดงก็มีการแผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคอีสาน
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะมีความหนาวเย็นเกิดขึ้น
แล้วก็จะค่อยอุ่นขึ้นอีกนิดนึงในช่วงประมาณ กลางสัปดาห์หน้านะครับ
ซึ่งการอุ่นขึ้นในครั้งนี้ก็จะอุ่นน้อยกว่าช่วงก่อนหน้านี้
สิ่งที่เราจะได้เจอกันก็คือความหนาวเย็นลมเย็นสบายนะครับที่เราจะได้เจอต่อไป

และแน่นอนถ้าหากในบริเวณพื้นที่ตอนบนมีอากาศหนาวเย็นตอนล่าง
สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของฝนที่จะหนักมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ